คุณผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่ากระแสข่าวคดีน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกเนี่ยก็กลับมาอยู่ในความสนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แม้ว่าศาลท่านจะเลื่อนวันอ่านคำพิพากษาไปเป็นยี่สิบธันวาคมนี้นะครับ
แต่ความเคลื่อนไหวทั้งของฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หรือ
จำเลยในคดีก็คือลุงพลกับป้าแตนป้าแล้วก็ลุงเขยของน้องชมพู่นะฮะ
วันนี้คนก็ยังติดตามกันอยู่ว่าเออจะมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงกันบ้าง
ดูช่วงเช้าวันนี้หน่อยนะฮะหลังจากที่เมื่อวานทั้งสองฝั่งก็แถลงข่าวกันไปแล้วนะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่ทนายฝั่งลุงพลป้าแตนนี่บอกโอ้โห อาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กเนี่ยเดินตามสุนัขที่ชื่อปลาส้มที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วก็ลงมาไม่ได้ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นหรือเปล่า
นี่วันนี้นะฮะลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะครับกลับไปที่บ้านที่สกลนครและบ้านเกิดของลุงพล
ที่เขานำรูปปั้นพญานาคไปอยู่ที่นั่นด้วยที่เรียกว่าวังปู่ปาริจิตเนี่ยนะฮะ
คดีน้องชมพู่ที่ทั้งคู่ตกเป็นจำเลยแล้วก็มีการนัดใหม่นะฮะ มีอาหารคาวหวานนะฮะนี่ทำบุญตักบาตรเสร็จ
แฟนคลับลุงพลป้าแตนก็มาตีฆ้องกันนะเพื่อความเป็นสิริมงคล ตีไปสามทีนะฮะ จากนั้น แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ
เอาสายสินผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะมีอาหารคาวหวานต่างบอกเป็นการเรียกขวัญกำลังใจ
ตามประเพณีของชาวอีสาน นะแล้วก็ร่วมกันรำถวายพ่อปู่ ปาริจิต
แล้วมีพิธีพรามนะมีการสวดเรียกขวัญด้วยนะครับ
เพื่อผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลุงพลป้าแตนด้วย อ่านี่ เงินนี่เห็นเห็นนะคุณเขียนมาสอน โอ้โห
ดูแต่มิ้วดูแต่เงินเลยค่ะ แต่ลอตเตอรี่ไม่รู้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้าง ออกมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ อ่านี่ฮะมีคล้องคอด้วยนะครับ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราบอกลุงพลนี่ถึงขั้นแบบทราบซึ้งจนน้ำตาคลอ
หลังจากเมื่อวานตอนแถลงข่าวก็มีช่อดอกไม้ธนบัตร ห้าหมื่นกว่าบาท
วันนี้มีอีกนะฮะ เห็นไหม โอ้แฟนคลับแกเยอะจริงเนาะ ใช่ วันนี้ไม่ได้นับว่าเท่าไหร่ อ่า
ทีนี้ประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าดราม่าทางโซเชียลกันนะครับ
เกี่ยวกับการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะฮะ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าโอ้โหลุงพลป้าแตนนี่แม่
จำเลยในคดีนี้เปิดโรงแรมนอน เปิดโรงแรมแถลงข่าว
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ นี่ต้องไปยืมสถานที่ของตำรวจที่มุกดาหารเขาเนี่ย
เป็นที่แถลงข่าวกับสื่อมวลชน ดูต่างกันเหลือเกิน
ฝั่งลุงพลนี่โอ้โหแฟนคลับเยอะแยะนะฮะยูทูบเบอร์ตามติดชีวิตลุงพล
ช่อดอกไม้ช่อธนบัตรพวงมาลัยอะไรเยอะแยะล้นหลามไปหมด
นี่นะฮะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ต้องไปแถลงข่าว
หน้ากองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ลุงพลบอกว่าหลังจากต่อสู้คดีมายาวนานเนี่ยสามปีกว่าเนี่ย
คือจะให้ผมมานั่งทำหน้าเศร้าเป็นทุกข์ตลอดเวลามันก็คงเป็นไปไม่ได้
แถลงข่าวเสร็จเมื่อวานผมก็พาทีมทนายความพาเอฟซีไปกินข้าวร้องเพลงกัน
ก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะส่วนป้าแตนบอกว่าตัวป้าเองเนี่ย
กับครอบครัวเนี่ยนะ หรือว่าจะฝั่งของแม่น้องชมพู่กับครอบครัว
ก็มีแฟนคลับของตัวเองมันคงเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ว่าใครแบบใช้ชีวิตแบบไหน
ใครมั่งมีมากกว่ากันแบบไหนอะไรยังไงเหตุผลที่จัดแถลงข่าวที่โรงแรม
เนื่องจากเกรงว่าถ้าไปจัดที่อื่นเนี่ยจะไปกีดขวางเขา
กีดขวางการจราจรหรือว่าต้องไปรบกวนพื้นที่ด้านหน้าศาล
หรือว่าพื้นที่หน่วยราชการอื่นนะฮะซึ่งจะแถลงข่าวที่ไหนป้าแตนบอก
ก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างกันเลย นะ ส่วนการให้สัมภาษณ์เนี่ย ค่ะ
มันอยู่ที่เนื้อหาสาระมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่
มันอยู่ที่ความจริงที่ทั้งสองฝั่งต้องเอามาสู้กันมากกว่า
แตนบอกทุกวันนี้เนี่ยยอมรับว่ารู้สึกอึดอัดนะ
จนอยากจะตะโกนออกมาดังว่าทั้งฝั่งนี้ก็เสียใจนะ
ที่สูญเสียน้องชมพู่ไม่ใช่ฝั่งเขาสูญเสียอย่างเดียว
ฝั่งเราเนี่ยเราก็เสียใจที่ศูนย์เสีย
และเราก็ไม่ได้เป็นคนทำด้วย
คือมันเป็นความปลื้มปิตินะครับที่เห็น ชาวบ้านแล้วก็ชุมชนที่
หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจเรานะครับ
ก็เป็นความตื้นตันใจที่เกิดขึ้นครับ
ก็เราต้องสู้ต่อนะครับเพราะว่าครอบครัวเราโดนกระทำมานานแล้ว
ครับ เป็นดราม่าแบบความรู้สึก บรรยากาศมันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย คือ คือไม่ว่าไม่ว่าภาพที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่น้องเอง
หรือว่าฝั่งลุงป้าเองนะครับความรู้สึก นะครับทั้งลุงและป้า
เราสู้มา ก็ยาวนาน แต่จะให้เรามา

เหมือนคนที่เป็นทุกข์อยู่มันก็คงไม่ได้
ครับบางครั้งเราก็ต้อง ปลดปล่อยบ้างเนาะป้า
จะตะโกนดังว่า เราก็เสียใจกับน้องน้องเขาเสีย
เขาสูญเสียแต่เราอะก็ไม่ได้เป็นผู้กระทำ อ่า

เห็นไหมเมื่อวานคุณแม่น้องชมพู่ก็พูดถึงเรื่องความสูญเสีย

คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าทางฝั่งคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

แต่ฝั่งแม่เนี่ยฝั่งพ่อน้องชมพู่เนี่ย

แต่วันนี้ลุงพลกับป้าแตนก็เลยบอกว่าเขาก็สูญเสียนะเสียหลานไปไง อืม เขาก็เสียใจ แล้วเขาต้องมาถูกกล่าวหาว่าทำผิดเป็นคนทำทั้งที่เขาไม่ได้ทำนี่มันก็เลยสู้กันอยู่สองฝั่ง ก็ตราบใดจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษานั่นแหละใช่ไหม ค่ะ
ก็สามารถสู้คดีกันได้ต่อไปนะครับ
ที่ฝั่งของคุณแม่น้องชมพู่บอกอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
ฝั่งลุงพลป้าแตนยังมีโอกาสในการชี้แจง
แต่ฝั่งแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่ไม่มีโอกาสได้ลูกสาวคืนมาแล้วเนี่ย

คิดว่าการที่ได้รับโอกาส
ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการได้ชี้แจงมีแฟนคลับมีเอฟซีมาสนับสนุนให้กำลังใจ
ก็เป็นเพราะบุญที่สะสมมา
เพราะการคิดดีทำดี
ทำให้ชีวิตเนี่ยพลิกผันจากในอดีตบ้านเนี่ยไม่มีฝาบ้านเลยนะ
จนปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้
ก็เพราะว่ามีโอกาสจากที่คนให้การสนับสนุน
ลุงพลป้าแตนก็นี่ฮะ วันนี้ก็มีนางรำหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนมารำบวงสวง องค์พญานาคด้วย
ตอนนั้นไปอยู่ในที่ที่ลุกพื้นที่ป่าสงวนเขา

พิธีวันนี้ก็ไม่มีครอบครัวฝั่งของลุงพลป้าแตนมาร่วมในพิธีนะฮะ
จากนี้ก็เห็นลุงพลป้าแตนบอกจะเดินสายทำบุญทำบุญกระถิ่นเก้าวัด

ก็คือทางครอบครัวของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่
ก็เดินทางกลับบ้านกกอกนะคะถึงบ้านกกอกเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่เดินทางไปศาลเมื่อวานนี้วันนี้เดินทางกลับมาถึงบ้าน
ก็กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติวิถีชาวสวนเหมือนที่เคยเป็น

ตอนเย็นคุณพ่ออนามัยก็ไปให้อาหารแพะที่เลี้ยงเอาไว้ปีกว่าและมีอยู่สิบห้าตัวนะคะ
ครอบครัวเลี้ยงเอาไว้เพื่อขายเป็นรายได้เสริม
โมงเย็นพ่อและแม่ของน้องชมพู่ก็ออกไปสวนยางพารา
ปลูกไว้สามร้อยกว่าต้นก็กรีดยางกันทั้งคู่ก็ช่วยกันกรีดยางชั่วโมงกว่าๆได้ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าการเข้ามาในสวนยางพาราก็มาใช้ชีวิตตามฉบับวิถีเดิม
สบาย สบายใจค่อนข้างสบายใจกว่ามันสงบไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร
ส่วนการขายของออนไลน์ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ
แต่ช่วงแรกที่มีการสู้คดีเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เน้นไปที่การขายของเป็นหลัก
หลังจากที่สิ้นสู่กระบวนการในการสืบพยานแล้วค่าใช้จ่ายไม่เยอะแล้ว
ก็เลยมีเวลากลับมาใช้ชีวิตตามวิถีเดิมมีเวลาเข้าสวน
พอถามคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เกี่ยวกับทนายของฝั่งจำเลยก็คือทนายความทางฝั่งลุงพลและป้าแตนเนี่ยค่ะที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไป

ที่มีประเด็นสู้คดีอยู่ประเด็นหนึ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ เหมือนกับว่าโยนไปที่เจ้าปลาส้มสุนัขที่เลี้ยงไว้ว่าน้องชมพู่เดินตามเจ้าปลาส้มไปหรือเปล่า ครับ
แล้วปลาส้มคือแบบหนีกลับมาหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้น้องชมพู่กลับมาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็เสียชีวิตอย่างนี้ค่ะ ครับ
ในพยานที่ทางฝั่งแม่มี มาใช้ชีวิตชาวสวนเหมือนเดิมที่เราเคยทำ อืม ครับ ใช่ มันสบายใจดี ไม่ต้องยุ่งกับใครสืบพยานจบแล้วเราไม่ต้องเตรียมตัวหรือว่าไปกลัวอะไรแล้วคือพยานทุกคนที่เราคิดว่าจะเกิดอันตรายกับเขาหรือว่าแม้แต่ตัวเราเองอะ

เปิดในศาลหมดแล้ว ความสบายใจมันก็มีมากขึ้น
เกี่ยวกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นอะไรพวกเนี้ยในเรื่องของคดีเราก็หมดความกังวล
ครับ เพราะเราเห็นหลักฐานอะไรต่างหมดแล้วคดีของน้อง
แม่ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าแม่ก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่เราเห็นในชั้นศาล
ใช่ค่ะ ทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีประเด็นที่คนพูดถึงอีกหนึ่งประเด็น
ก็คือที่พี่อุ๋ยเกริ่นไปเมื่อสักครู่นั่นแหละเรื่องของการแถลงข่าว
ทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่กับทางฝั่งของจำเลยก็คือทางลุงพล
แตนและทนายความบรรยากาศมันช่างแตกต่างกันจริง
คุณแม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าก็คนก็มาให้กำลังใจทางแม่เยอะเหมือนกันนะ
มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบทางจิตใจอะไร จริงแล้วทนายทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ไม่ได้เรียกร้องว่าโอ้โหเราจะต้องไปแถลงข่าวในโรงแรมใหญ่โตหรืออะไรเราสมถะ
เราไม่จำเป็นต้องกินหรูอยู่สบายเราเอาตามสมควร
สำหรับประเด็นที่ป้าแตนพูดออกมาว่าก็เข้าใจที่ทางครอบครัวสูญเสียน้องชมพู่ไป
แต่ป้าแตนเองก็สูญเสียเหมือนกันป้าแตนกับลุงพลสูญเสียเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยไม่ได้เป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
แม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าแม่ก็ไม่ได้โยนความผิดนี่
แม่ก็ไม่ได้โยนความผิดให้กับลุงพลและป้าแตนเลย
ทุกอย่างมันก็เกิดจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
จนนำไปสู่ขั้นตอนการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แม่ไม่เคยโยนความผิดทุกอย่างมันเป็นไปตามหลักฐาน
สุดท้ายยังไงก็ตามเนี่ยเราก็รอรอฟังคำพิพากษาของศาลในวันที่ยี่สิบธันวาคม
ส่วนที่สารเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปแม่ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรเลย
แม่ก็รอมันก็ทำอะไรไม่ได้ไงตอนนี้
ทำได้อย่างเดียวก็คือรอ รอวันนั้น
ตอนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนที่เคยเป็น
ทีนี้ค่ะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ทางคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าคือตั้งใจว่าจะจัดงานบุญให้น้องชมพู่
อยากให้น้องไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ อยากจะบอกกับน้องว่าน้องได้รับความเป็นธรรม
ก็คือจริงแล้วตั้งใจเอาไว้ว่า รอฟังคำพิพากษาของศาล
แต่เมื่อสารเลื่อนออกไปก็เดี๋ยวดูก่อนดูจังหวะก่อน
คือแม่ของน้องชมพู่บอกว่าคือรอฟังก่อนดีกว่า
รอฟังคำพิพากษาของศาลแล้วก็ทำบุญให้น้องไปเลยทีเดียว
ครับ อืม อ่า มีคนถามถึงปลาส้มเนี่ยก็
เห็นบอกว่ายังยังอยู่นะฮะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านของคุณแม่น้องชมพู่
เพราะเราก็สงสัยเนอะว่าปลาส้มยังอยู่หรือเปล่า
คือช่วงที่คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่ต้องไปสืบพยาน
ต้องไปสารจังหวัดมุกดาหารบ่อยอาจจะไม่ค่อยมีใครดูแลหรือยังไง
ก็เลยเหมือนกับมีญาติญาติเข้ามาเอาเจ้าปลาส้มไปเลี้ยงอีกทีหนึ่ง

จะสัมภาษณ์ปลาส้มเหรอหรือยังไงว่า น้องเดินตามไปหรือเปล่า